ดูเรื่องของที่อยู่อาศัยกันหน่อยนะคะ
ทางบริษัทพัฒนาสังหาริมทรัพย์ของไทย

บริษัท อสังหาริมทรัพย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญของญี่ปุ่นเนี่ยครับ
เอาเข้ามาใช้ในไทยแล้วนะคะ

ที่สำคัญลดปัญหาในการอยู่อาศัยด้วย

ติดตามกับคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ
ทางเข้าคอนโดมิเนียมแบบจำลองในประเทศญี่ปุ่น

เชื่อมต่อกับห้องพักของผู้อยู่อาศัยทุกห้อง
สามารถสั่งเปิดประตูต้อนรับแขกจากบนห้องพักได้
เป็นหนึ่งในระบบปฏิบัติการเสมือนจริง
ศูนย์ฝึกปฏิบัติการด้านการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์

เพื่อช่วยฝึกอบรมและพัฒนาทักษะของบุคลากร

ให้มีมาตรฐานและความเป็นมืออาชีพในการปฏิบัติงาน
นอกจากนี้ยังมีเครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ
ซึ่งในวงการอสังหาริมทรัพย์ญี่ปุ่น
มักจะติดตั้งเครื่องนี้ไว้ในที่พักอาศัยแบบคอนโดมิเนียม
มากที่สุดในโลกกว่า หกแสน เครื่อง
ฝึกซ้อนบุคลากรในหน่วยงานนิติบุคคล
ให้สามารถใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตเหล่านี้ได้อย่างถูกวิธี
ซึ่งปัจจุบันก็มีการใช้งานอยู่ทั่วไป
คอนโดมิเนียมหรือว่าแมนชั่นต่างในประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ลูกบ้านก็จะสามารถตรวจเช็คพัสดุ
ที่มีคนนำมาส่งผ่านสมาร์ทโฟนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และยังถือว่าเป็นการช่วยป้องกันการลืมของไว้ที่นิติบุคคลอีกด้วยค่ะ
นับเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานของคอนโดที่พักอาศัยทุกแห่ง
กลาง เราได้ทดลองใช้ไปแล้วประมาณ สาม เดือนมาแล้วนะครับ ที่โครงการริทึมสุขุมวิท สี่สิบสอง
แล้วเราก็จะนำไปประยุกต์ใช้ต่อในอนาคต
โดยที่นิติบุคคลก็เพียงแต่เอาของมาใส่ไว้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้องน้ำซึ่งเป็นจุดที่มักตรวจพบมากที่สุด
มาใช้ในการสร้างห้องน้ำสำเร็จรูปในบางโครงการแล้ว
จึงได้ศึกษาตัวอย่างการพัฒนาห้องน้ำสำเร็จรูป รวมไปถึงนวัตกรรมต่างๆ
โครงการร่วมทุนกว่า สิบ โครงการ รวมไปถึงโครงการใหม่ๆที่จะพัฒนาต่อจากนี้
ตั้งเป้าเป็นเจ้าแห่งนวัตกรรมคอนโดมิเนียม
และตั้งเป้ายอดขายรวมที่ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทในปีนี้
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน